บอกว่ามาให้กำลังใจนะคะน้านงเชิญยิ้มค่ะ
หนึ่งในสมาชิกสามน้านะคะก็ประกอบไปด้วยนาย่งน้าพัวแล้วก็น้านงค่ะ
จากรายการคุณพระช่วยนี่คือดังมากพี่ป้าน่ารู้จักกันทั้งประเทศค่ะ
ดังทั้งนั้นเลย เมื่อเช้านี้นะคะ ก็คือน้านงคนที่ใส่เสื้อลายดอกสีฟ้าคนนี้แหละค่ะ
ปรากฏแกตื่นเช้ามาหยิบขวดน้ำผิดนึกว่าเป็นน้ำเปล่าปรากฏว่าทานเข้าไปเป็นน้ำยาล้างเครื่องเงิน
คุณผู้ชมถูกส่งถูกหามส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเลยล่ะค่ะ
คนที่แจ้งข่าวคือนายกนี่แหละค่ะ

ซึ่งตัวน้านงเนี่ยเผลอดื่มน้ำยาล้างเครื่องเงินเข้าไปค่ะ

โทรศัพท์สอบถามนาย่งเชิญยิ้มทันทีค่ะ
นาย่งเล่าให้ฟังนะคะว่าน้านงเนี่ยแกดื่มน้ำเข้าไป

เพราะว่าอยู่ในภาชนะคล้ายกันค่ะ
พอรู้ตัวว่าสิ่งที่ดื่มเข้าไปเป็นน้ำยาล้างเครื่องเงินเท่านั้นแหละค่ะ
รีบเลี่ยงลูกชายให้พาไปส่งโรงพยาบาลค่ะ

เพราะว่านานงแกหมดสติเลยปลุกก็ไม่ตื่น

ใช่นะคะท้ายที่สุดนะคะถูกนำส่งห้องไอซียูนะคะ

ครึ่งที่ผ่านมาค่ะ ตัวนาโยงเองก็นั่งเฝ้าหน้าห้องไอซียูตอนเราโทรไปแกก็เสียงแบบระทึกมาก เพราะว่าเป็นห่วงไงโอ้นะคะอะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์นาโยงหน่อยค่ะ เป็น ห่วงเพื่อนอะเนาะเขาหมดสติตั้งแต่ในรถแล้วฮะเขายังยังไม่รู้สึกตัว เนี่ยตอนตอนนี้น้าน้าก็งงอยู่ว่าเขายังไม่ได้ออกมาบอกอะไร อ๋อแต่ว่าคุณ ตรงๆคือนาโยงแกก็งงเงียรีบไปส่งเพื่อนนะคะ
อัปเดตล่าสุดเลยคุณผู้ชมนะคะ

นาย่งอัปเดตกับบันเทิงไทยรัฐอีกครั้งนะคะ
บอกว่าตอนนี้นะคะน้านงได้ล้างท้องผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ

แล้วก็ยังต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดต่อไป

เรื่องนี้มันก็เตือนใจเหมือนกันนะคะ

เช้ามาบางทีอย่าทานน้ำเปล่ากลั้วคอค่ะ
ปรากฏว่าไอ้น้ำที่ข้างมันไม่รู้ว่าเป็นน้ำอะไร
เอาเป็นว่าอะไรที่ไม่ใช่ของกินก็อย่าวางใกล้ตัวแล้วกัน

เป็นกำลังใจให้กับน้านงแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ